คุณผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุจะเรียกว่าอุบัติเหตุนี้ก็ได้นะเป็นความประมาทและเป็นความเห็นแก่ตัวด้วย
คนขับรถกระบะปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ครับปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์เลยแม่ลูกสามคนรวมกันนะนะสามคนนะเนี่ยฮะดูครับค่ะ
ปึ้งเรียบร้อยอุ้ยเกือบทับเกือบทับ
แต่พอถึงหน้าปั๊มครับรถกระบะก็เลี้ยวตัดหน้าเบียดรถจักรยานยนต์ทำให้รถจักรยานยนต์แม่ลูกสามคนเสียหลักกระแทกพื้นอย่างแรงแล้วเกือบโดนล้อหลังทับโอ้ย
นะฮะ นี่แหละครับจากนั้นคนขับรถกระบะทำยังไงรู้ไหมฮะคนขับรถกระบะสวมเสื้อสีส้มอายุประมาณอายุเยอะแล้วล่ะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเปิดประตูแล้วนู่นนู่นนะฮะลูกศรแดงชี้อยู่
คือ ลงไม่สอบถามอาการผู้บาดเจ็บเลยนะฮะจะตกใจหรือกลัวอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับมีแต่เด็กปั๊มเห็นไหมไปพยุงรถไปดูคนเจ็บนะฮะคนขับรถกระบะเสื้อสีส้มหันหลังให้คุณผู้ชมอยู่นี่นะครับไม่ทำอะไรเลยแล้วรู้ไหมจากนั้นเขาทำยังไง เขาทำเป็นเดินขึ้นรถเนียนๆไปเข้าห้องน้ำครับ เนี่ยฮะมาจอดหน้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บ
ตกใจปัสสาวะเสร็จแล้วจะมาหาถามหาคนเจ็บไปไหนอะไรยังไงจะตามไปดู ไม่ใช่ครับเขาขับรถหนีไปเลย เขาขับรถหนีไปเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มน้ำมันบางจากถนนบุรีรัมย์ประโคนชัยตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับทีมข่าวไปคุยกับคนเอืมโอ้ใจเย็นเกิน จ็บฮะนางสาวภัคคินีเป็นแม่นะครับเล่าบอกว่าตอนเช้านะ

พอโควิดมาคนจ้างก็ไม่ค่อยมี วันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุมีตังค์อยู่ สี่พันห้าร้อย จะเอาไปทำอะไรรู้ไหม จะไปจ่ายค่าเทอมให้ลูก ไอ้ สี่พันห้าร้อย นั้นไม่ได้จ่ายค่าเทอมแล้วครับเพราะต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลตัวเองกับลูกก่อน นะฮะ ใช่นะครับบอกตำรวจช่วยจับให้หน่อยตามให้หน่อยครับฟังพี่เอาไปทำอะไรคะ ไอ้ยา จ่ายค่าหมอก่อนนะ เขาหน่อยฮะ
ใจดำพี่ เขาน่าจะมาสักเอออย่างน้อยๆมายกรถสักหน่อยก็ยังดี ใช่ไหมไม่ยอมยกแล้วก็ไม่ยอมดูเราเลย ไปทันทีทันใด
ทำไมอะ คือเขาต้องการให้เราเนี่ยชาวเน็ตนะ
ช่วยกันตามหารถกระบะคันก่อเหตุหน่อย
ให้มารับผิดชอบมีคนเข้าไปแสดงความเห็นเยอะเลยครับ
ว่าสงสารแม่ลูกสามคนนี้มากโดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กนะฮะ
ยืนร้องไห้ตลอดเวลาตกใจลูกเอ้ยนะโอ้ตกใจฮะ
คือแล้วก็แม่เขาบอกว่าไม่คิดว่าคนขับรถกระบะหรือว่าชาวเน็ตบอกนะ
คือจะไม่รับผิดชอบขนาดนี้ อืมอ้าวผมว่าถ้าผมเรียกคุณลุงแล้วกันนะ ใจดำมากเลย
ถ้าคุณลุงเห็นแล้วนะครับตามไปหารับผิดชอบเขาหน่อยนะครับ
มนุษยธรรมครับไม่ต้องให้กฎหมายทำงานฮะค่ะ